จากระวังคนหัวร้อนแล้วระวังโจรขโมยด้วยครับ
ล่าสุดครับถูกล้วงกระเป๋าจะเอาเงินไปฝาก
โดนล้วงแบบเนียนๆมีภาพ เหตุการณ์ไปดูพร้อมกันจะได้ระวังฮะอืม
คือคลิปนี้นะฮะลูกสาวบอกว่าไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณแม่ของเธอ
แต่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายคนอื่นตั้งแต่เดือนสิงหาที่ผ่านมา
ก่อนที่ล่าสุดเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันซ้ำรอยเดิมครับ
เธอบอกว่าได้คลิปนี้มาก็เลยขอโพสต์เตือนภัย
จากภาพคลิปเมื่อกี้จำลองกราฟิกให้แบบนี้ฮะ
ถ้าหากว่าดูชัดๆกระเป๋าสีดำเนี่ยถ้าทำให้มันโปร่งใส
คนก่อเหตุคือเอามือล้วงเข้าไปข้างในโดยใช้กระเป๋ากระเป๋าบังตา
เพื่อไปหยิบเงินฮะ แบบนี้นะครับนี่ครับ อืม
ขึ้นวินโดว์เทียบกันก็ได้กับวงจรปิดภาพเมื่อกี้นี้ครับ
ดูนะฮะคุณผู้ชม คือวิธีการเนี่ยแนบเนียนมาก
การก่อเหตุคาดว่าคนร้ายกลุ่มเดียวกันเห็นไหมครับ
นี่นี่ภาพเนี่ยเห็นไหมกระเป๋าสีดำบังเอาไว้
แล้วเอื้อมมือเข้าไปเพื่อไปหยิบเงินครับ
คนร้ายน่าจะก่อเหตุแบบนี้กับเหยื่อหลายคน
และล่าสุดมาก่อเหตุกับแม่ของเธอเมื่อ สิบสอง ตุลาคมครับ
จากคลิปนี้เดือนสิงหาล่าสุดคุณแม่เธอเจอกับตัวเอง
นอกจากนี้มีใบแจ้งความแม่ไปแจ้งความแล้วบอกว่า
เมื่อวานสิบโมงครึ่งก็คือวันที่สิบสองตุลาเนี่ย
แม่นั่งสองแถวหัวตะเข้ประเวศขึ้นรถฝั่งตรงข้ามวัดลานบุญ
บอกพิกัดเอาไว้จะได้เพิ่มความระวังครับคุณผู้ชม
เอาเงินไปฝากธนาคารออมสิน แปดพัน อยู่ไม่ไกล
ประมาณสักสี่ห้าป้ายรถเมย์พอขึ้นรถเนี่ยก็รูดซิปแล้วนะ
เอากระเป๋ามาไว้ข้างหน้าแล้วด้วยนะครับคุณมิ้วคุณผู้ชม
ปรากฏว่ามีผู้ชายสองคนขึ้นมาอายุสัก ห้าสิบ หกสิบ
นั่งประกบข้างซ้ายคนหนึ่งขวาคนหนึ่งแล้วก็ล้วงเอาเงินไปหมดเลย แปดพัน
ลอตเตอรี่มันก็เอาไปด้วยครับ
แม่บอกว่าจำได้แม่นว่าคือใครเป็นผู้ชายผิวคล้ำมีอายุหน่อย
เสื้อแขนยาวสีดำสะพายกระเป๋าสีดำใบใหญ่ทั้งสองคนเลยนะครับ
นี่คุณผู้ชมครับเบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นคนนี้หรือเปล่า
แจ้งความแล้วเรียบร้อยครับขอให้ตำรวจจับให้ได้โดยเร็ว
หลายคนมาคอมเมนต์คุณมิ้วคุณผู้ชมบอกเคยโดนมาแล้วเหมือนกันนะ

เคยโดนมาแถวแถวย่านลาดกระบัง ห้าสิบสี่ แถวแถวมหัวเฉียว หัวตะเข้เหมือนกันเลย
และลักษณะคือประกบซ้ายขวาเป็นผู้ชายเหมือนกัน
ถ้าดูนะฮะเสื้อผ้าการแต่งกายกระเป๋า
แก๊งเดียวกันไหมเนี่ยมันก็ใช่ก็คล้ายอะทำงานกันเป็นทีม
นั่นสิครับ ร่วมกันก่อเหตุแบบเป็นทีม
เราเลยลงพื้นที่ไปคุยกับผู้เสียหายครับคุณพยาวเสียงส่งอายุหกสิบเอ็ดครับ
ขออนุญาตเรียกคุณป้ากันละกันด้วยความเคารพ คุณป้าบอกว่านั่งเบาะติดกันอยู่ท้ายรถ
แล้วที่มันก็แคบอยู่แล้วมีผู้ชายสองคนขึ้นมา
คนหนึ่งเนี่ยได้นั่งข้างป้าที่นั่งมันเต็มแล้วฮะคุณมิ้วคุณผู้ชม
แต่คนที่ยืนจู่ก็แทรกตัวลงมานั่งเฉยเลย
งงมากที่นั่งมันก็จำกัดจำเขี่ยยังจะแทรกลงมาอีก
รู้ตัวอีกทีอ้าวเงินป้า แปดพัน หายไปแล้วครับ
ปีที่แล้ว ไอ้ผู้ชายคนนั้นไอ้ที่ยืนอะ มันลงไปนั่ง

นิดเดียวอะ ลงแทรกลงไปนั่งอะ แทรกคุณแม่ครับ แทรก
กับไอ้ผู้ชายคนที่มาด้วยกัน แล้วมันก็เอากระเป๋านี่นะ

แต่เราก็ไม่ได้ดูผิวดูอะไรนะ
ก็ไม่ได้ดูผิวดูอะไรนะเพราะเราไม่เห็นหน้าเขาปิดแมสนะ ใส่แมสด้วยไงฮะฝากคุณตำรวจในพื้นที่หน่อยนะครับ
ตอนนี้ประชาชนกังวลและกลัวกันมากนะครับ
ย้ำพิกัดอีกครั้งนะฮะแถวแถวหัวตะเข้ประเวศ
ขึ้นรถจากฝั่งตรงข้ามวัดลานบุญน่าจะย่านลาดกระบัง
หากมีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปครับ ค่ะอืม